แต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะยังมีดาราหน้าหมวยที่สวยกินคนอีกหลายคนเลย
วันนี้เรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมเพราะอะไร
เพราะว่าเทรนด์หน้าหมวยเนี่ยนะคุณผู้ชม
ยุคกี่สมัยมันก็ไม่ตกเทรนด์จริงค่ะ
เริ่มจากสาวหมวยคนนี้คุณผู้ชม

หมวยต้าเหนิงโอ้โหต้องบอกว่ายิ่งนับวันยิ่งสวยยิ่งออร่า
หุ่นก็ดีดูเอาผิวก็ยังดีแถมหน้าเชียร์หมวยสวยมาก

แล้วคุณผู้ชมดูนะถึงว่าแม้ว่าตาน้องเขาจะเล็ก
แต่ว่าอินเนอร์ที่จิกกล้องโอ้โหเบอร์ใหญ่มาก
นี่แหละสวยกินคนที่แท้

สาวหมวยคนนี้ค่ะไซส์มินิแต่ดีกรีความแซ่บบอกเลย
ไม่มีแผ่วแต่ละรูปอย่างจึ้ง
คุณผู้ชมค่ะความอกเอยความผิวเอย
แล้วความกรีดตากรีดใจคุณผู้ชมดูนะ
เซฟไว้เพื่อไปหัดกรีดตาแบบนี้

ถูกค่ะยิ่งสวยยิ่งโสดก็ยิ่งแซ่บ

อะแล้วถ้าพูดถึงธรรมเนียบตัวท็อปสาวหมวยสวยกินคน

หมวยปันปันโอ้โห
ขาวผ่องส่องทีใช่หลายคนบอกสว่างขนาดนี้อยากจะสิงร่างสักทีสิ
เอวบางร่างเล็กแต่บอกเลยนะคะว่าความเผ็ดระดับพริกร้อยเม็ดนะคะเธอ

เนี่ยเขาหมั่นดูแลตัวเอง
ไม่แปลกที่จะสวยสดใสเบอร์แรงขนาดนี้ว่าไหมล่ะพี่แจ๊

ใช่ค่ะส่วนคนนี้หลีกหน่อยค่ะหลีกซ้ายหลบขวาหลีกหน่อยแม่จะเดิน

ใช่แล้วค่ะหมวยคริสหอวังจุดนี้แม่คริสหน้าหมวยบอกเลยสวยจนลืมอายุ
ด้วยใบหน้าหมวยบวกกับแฟชั่นแล้วก็การดูแลตัวเองของแม่
ทำให้ต้องขยี้ตาหลายรอบว่านี่คือสาววัยสี่สิบอัพเหรอ
โอ้โหทั้งหวยทั้งสวยเบอร์นี้มงต้องลงชีแล้วล่ะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะหน้าเด็กมากคุณผู้ชมดูสิ

ถ้าไปดูในโซเชียลคริสหอวังก็จะไม่ค่อยแต่งหน้า
ใช่ค่ะแต่ว่าผู้หญิงเราก็สวยได้หลากสไตล์นะ
หมวยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธรรมเนียบที่แบบหนุ่มเขาเช็คลิสต์ไว้เลย
สเปคเลย ไม่เคยตกเทรนด์เลยนะคะ